อีกหนึ่งท่านเป็นเรื่องราวดีๆคุณก้อยรัชวินนะคะ นี่เลยไปวิ่ง
ปลายเดือนตุลาคมนะคะไปฟังสักเล็กน้อยกับ
คุณก้อยกันเลยค่ะ พอจบชิคาโกเนี่ยก้อยก็มีเป้าหมายกับกับโครงการเก้าอะค่ะ คือปีนี้พี่ตูนเขาใช้แฮชแท็กว่ากล้าเก้า
ไม่ใช่แค่เฉพาะทีมเก้าไม่ใช่เฉพาะศิลปินดาราชวนทุกคนเลยค่ะ
มาทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำได้มาก่อน